ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่ความคืบหน้าคดีที่
ทันตแพทย์หญิงหนีทุนถูกพูดถึงกันอย่างมาก
ถ้าหากว่าเรื่องนี้เปรียบเหมือนกับหนังหนึ่งเรื่อง
ชื่อของคุณหมอดลฤดีเนี่ยอาจจะเป็นชื่อในภาคปฐมบท
หรือว่าจุดเริ่มต้น แต่ว่ายังไม่หมด
ผ่านไปไม่นานตอนนี้มีภาคต่อออกมาแล้ว
โครงเรื่องหลักเนี่ยเป็นเหมือนเดิมเลย
คือหนีการใช้ทุนการศึกษา
แต่ว่านักแสดงตัวแสดงมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับโรสลิน
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดปรากฏการณ์
ทันตแพทย์หญิงดนรดีหนีทุน
ล่าสุดค่ะมีกระแสข่าวรายงานมานะคะว่า
มีทันตแพทย์หญิงของมหาวิทยาลัยมหิดล
อีกคนที่ลาราชการไปศึกษาต่อ
ก็ไม่กลับมาชดใช้ทุนเช่นเดียวกันค่ะ
สืบเนื่องจากกรณีของทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราช
ที่ไม่กลับมาชดใช้ทุนการศึกษา

มีทันตแพทย์หญิงของมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งคน
ที่ไม่กลับมาชดใช้ทุนเช่นเดียวกัน
เคยรับราชการตำแหน่งอาจารย์ระดับ๔
คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ลาราชการไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี สองพัน
แต่หลังจากนั้นนะคะทางมหาวิทยาลัยมหิดล

ก็ไม่สามารถติดต่อทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าวได้
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.
จึงสั่งยุติการศึกษาและสั่งงดให้ทุน
พร้อมทั้งให้เดินทางกลับมาประเทศไทย
เพื่อรับราชการและชดใช้ทุนการศึกษาที่ได้ใช้ไป
แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อจากทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าวค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจึงได้ออกคำสั่ง

และทวงถามให้ชดใช้เงินทุนพร้อมดอกเบี้ยปรับตามสัญญา
แต่ก็ไม่มีการนำมาชำระ
ทวงถามผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง สาม และสี่

โดยบรรดาทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าว
ได้อ้างว่าติดต่อกับทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าว

มารดาจึงได้ยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดพระขนง
เพื่อขอให้ไต่สวนให้ทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าว

ให้เป็นบุคคลสาบศูนย์ตามมาตราหกสิบเอ็ด
แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เพราะฉะนั้นจึงถือได้ว่าได้ถึงแก่ความตายแล้ว

รับผิดชอบการชำระเงินตามจำนวนทุน
ที่ได้รับไปกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท
อย่างไรก็ดีนะคะไม่เป็นที่แน่ชัดว่า
ทันตแพทย์หญิงคนดังกล่าวนั้นได้เสียชีวิต
หรือว่าหายสาบศูนย์ไปจริง
หรือว่ายังคงมีชีวิตอยู่ในต่างประเทศค่ะ